มาดูเรื่องที่ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์นะครับ
แล้วก็หัวอกคนเป็นแม่ถึงขั้นโอ้โหเป็นลมเลย
เมื่อเห็นร่างของลูกชายที่นักประดาน้ำไปงมร่างขึ้นมา
คือลูกไปเล่นน้ำกับเพื่อนและจมหายไปในบ่อกุ้ง
ทั้งที่ลูกเล่นน้ำไม่เป็นด้วยนะครับ

นำร่างไร้วิญญาณของนายนัทวัฒน์
เยาวชนอายุสิบหกปีขึ้นมาจากบ่อกุ้ง
บ่อกุ้งแห่งนี้ถ้าน้ำลึกสุดคือหกเมตรเลยนะฮะ

หลังจากที่นายนัทวัฒน์มาเล่นน้ำกับเพื่อน
รวมทั้งหมดห้าคนนะครับ
แล้วก็จมน้ำหายไปบริเวณกลางบ่อปลา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายโมงนะครับของเมื่อวานนี้นะครับ
จากการสอบถามเพื่อนผู้เสียชีวิต
เป็นเด็กชายวัยสิบสี่เล่าให้ฟังแบบนี้
ก่อนที่จะมาที่บ่อกุ้งได้มานั่งเล่นบ้านรุ่นพี่

ผู้เสียชีวิตเป็นรุ่นพี่ของเขาเอง

ตัวเขาเองแล้วก็ผู้เสียชีวิตก็กระโดดลงไปในบ่อกุ้งเลยนะครับ

เห็นว่าผู้เสียชีวิตกำลังจะจมน้ำ
ขณะนั้นตัวน้องเขาเองก็ว่ายน้ำเข้าไปพยายามจะช่วยนะ

เพราะเหนื่อยจนแทบขาดใจเลยเขาเลยไม่สามารถช่วยได้
คือช่วยตัวเองให้ขึ้นฝั่งได้ก่อนนะครับ
ด้านของนายไพรินอายุห้าสิบเก้าปี

ว่าลูกชายตนเองว่ายน้ำไม่เป็น
เรื่องที่เกี่ยวกับน้ำลูกชายตนเองจะไม่ไปยุ่งเลย
ธรรมดาก็จะยืนรอบนฝั่งตลอดเลย
คราวนี้ไม่รู้ลูกคิดยังไงถึงแอบมาเล่นน้ำกันนะครับ
ส่วนทางด้านของ แม่ของผู้เสียชีวิตเล่าทั้งน้ำตา
บอกว่าลูกชายเรียนมห้าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
คือเรียนครึ่งวันมันก็เลยเหลือครึ่งวันบ่ายไง
ก็เลยไปสั่งสรรค์กับเพื่อนเสร็จแล้วก็มากระโดดน้ำกระโดดท่านะครับ
แล้วก็ตัวแม่เองบอกว่าไม่รู้เลยว่าลูกจะมาอยู่ใกล้น้ำแบบนี้
ถ้าแม่รู้นะ แม่เนี่ยจะห้ามปรามเลยนะฮะ ครั้งแรกที่ว่าเขามาจมน้ำที่นี่แหละ ไม่เคยรู้ถ้ารู้มาอย่างนี้หนูไม่ให้มาหรอก แล้ววันนี้น้องไม่ได้ไปโรงเรียนเลยครับ

บอก แล้วแม่เพิ่งรู้ว่า เบื้องต้นหลังนักประดาน้ำนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากบ่อกุ้งได้สำเร็จ
ทางตำรวจก็ส่งแพทย์นิติเวชชนะสูตรหาสาเหตุนะครับ
ก่อนที่จะมอบร่างให้กับครอบครัวนำไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปนะฮะ